ส่วนความคืบหน้าที่ตำรวจไปจับกลุ่มนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยาน
ซึ่งตอนนี้ถูกย้ายไปแล้วนะครับ ในกรณีการถูกกล่าวหาว่าเรียกรับผลประโยชน์ในการโยกย้ายตำแหน่ง
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ
ล่าสุดทางคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ยืนยันว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้ทุกมิตินะฮะและอาจมีการทบทวนการโยกย้ายหัวหน้าอุทยานเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
นี้เป็นคำยืนยันของนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและส่วนสิ่งแวดล้อม
นี่เป็นคำยืนยันของนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

นีที่เป็นผู้ร้องเรียนมาให้ปากคำด้วย พร้อมทั้งจะสืบสวนเส้นทางการเงินในเชิงลึกควบคู่กันไปด้วยโดยจะเร่งรัดให้เสร็จภายในสามสิบวันจากนั้นจะส่งสำนวนให้ปปชชี้มูลความผิดต่อไป ซึ่งหากคนที่ถูกเชิญมาไม่สะดวกในการให้ข้อมูล ก็พร้อมจะออกค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางหรือตั๋วเครื่องบินเพื่อมาให้ข้อมูล